เรามาพูดถึงเรื่องราวของสนามมวยลุมพินีนะครับมีช็อตประวัติศาสตร์เหมือนกัน
เห็นแล้วมันก็ดีกีฬาอื่นเอาไปใช้น่าจะมีผลเหมือนกัน
โดยทางพลตรีชวเมฆจุ้ยเจริญครับในสนามมวยลุมพินีก็แถลงข่าวนะครับ
การใช้ภาพบันทึกการแข่งขันเพื่อช่วยในการพิจารณาในการตัดสิน
สาเหตุนะครับต้องการยกระดับมวยไทยให้เทียบเท่ากับกีฬาอื่นนะครับ
ฟุตบอลเพราะว่ามันเกิดเรื่องของความไม่ยุติธรรมขึ้นนะครับ
เพราะว่าถ้าสุ่มเสี่ยงที่จะผิดกฎิกาการแข่งขันเนี่ยก็จะได้เห็นชัดด้วย
แล้วก็เปลี่ยนแปลงกรสินของผู้ชี้ขาดบนเวที
หากว่าประธานผู้สินดูภาพการแข่งขันนะครับ
จะอนุญาตให้ผู้แทนนักมวยทั้งสองฝ่ายฝ่ายละหนึ่งคนมาร่วมดูภาพการแข่งขันได้ด้วย
ซึ่งที่ผ่านมาก็มีการทดลองใช้มาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว